ทีมชาติไทยชุดแรกนะครับตอนนี้ที่มีข่าวว่าติดโควิด

แล้วก็เจ้าที่ตอนนี้ก็ต้องอยู่ในระหว่างการกักตัว
โดยนายแพทย์ภัยศาลประธานฝ่ายแพทย์ของสมาคมฟุตบอล
ก็บอกนะครับว่าปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญจากกรมควบคุมโรค
แนะนำว่าให้ชุดแรกเนี่ยซ้อมนะครับแบบส่วนตัวไปก่อนจนกว่าจะครบสิบสี่วัน
โดยมีเทรนเนอร์แนะนำเพื่อรักษาความฟิตแล้วก็ตรวจอีกครั้ง สิบแปด พฤษภาคม

ส่วนนักกีฬากลุ่มสองนะครับก็เลื่อนการเข้าแคมป์จะตรวจซ้ำ สิบสอง หรือ สิบสี่ พฤษภาคม
แล้วก็จะให้เข้ามาเก็บตัวโดยยังไม่มีการซ้อมร่วมกันแน่นอน
แล้วก็จะตรวจอีกครั้งหนึ่งนะครับเจ็ดสิบสองชั่วโมงก่อนเดินทาง
ก็คือสิบแปดพฤษภาคมนับรวมแล้วนะครับ
ก่อนเดินทางจะเป็นเวลาประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ วันพอดี
ถ้าเกิดว่าผลเป็นลบก็สามารถเดินทางไปแข่งได้ครับ